ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อุดรธานีนะครับ
หมู่สองตะมนต์หนองไผ่อำเภอหนองหาน
คือที่นี่เนี่ยมีผู้ที่เสียชีวิตติดต่อกันหลายคน
เสียชีวิตติดต่อกันอย่างต่อเนื่อง
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าอาจจะเป็นผีปอบ
ก็เลยลงขันกันครับจ้างหมอผีมาจากมหาสรคาม
มาทำพิธีจับผีปอบผีปอบนะครับหมอผีนี่ก็มากับ เด็กวัยรุ่นหลายคนมาช่วย
กัน ต้องช่วยกันหลายคน คือไม่ได้มาคนเดียวนะ
เครื่องไม้เครื่องมือนี่ก็มีหายมานะครับ
แล้วก็มีไม้สำหรับการจับผีปอบ
นี่เห็นไหมหายเต็มเลยเอามาใส่ผีปอบนะฮะเอามาปราบผีปอบนะครับ
มากันสิบหกคนนะฮะวัยรุ่นในหมู่บ้านก็มาช่วยกัน
เสียงของนะฮะมาใช้ไล่จับผีปอบ
เดี๋ยวดูหน่อยนะฮะ พิธีการในการจับผีปอบ

จังเป็นโคโยโคโยคือเท่าไร สูบลงมาเลย สูบลง
นี่เห็นไหมฮะคือพอไม้เสียงของไปตรงไหนแล้วมีผีปอบอยู่
ก็จะแบบโอ้โห สั่นแรงนะครับ
ก็จะจับจับผีใส่หายไป

แล้วก็ปิดด้วยยันนะครับ

มัดด้วยผ้าขาวลงยัน

ใช่เพราะว่ามีวิญญาณผีปอบอยู่
ซึ่งก็ทำได้นั่นแหละก็เพื่อความสบายใจ ค่ะ
เขาก็ลงขันจ้างหมอผีมาปราบผีปอบกันนะครับ
ตกลงหมอผีบอกว่าไล่จับผีปอบในครั้งนี้ได้

ก็เอาไปเผาเรียบร้อยนะครับ
ชาวบ้านก็มาช่วยกันเยอะแยะไปหมดนะครับ
เพราะว่ามีคนป่วยมีผู้สูงอายุอยู่เยอะในหมู่บ้าน
ที่ผ่านมาก็มีคนเสียชีวิตอย่างต่อเนื่องด้วย
ผู้ที่เป็นผู้สูงอายุในหมู่บ้านเนี่ยมีคุณยายท่านหนึ่งอายุเก้าสิบแปดปี
ชาวบ้านก็ไปสงสัยว่าเป็นผีปอบ
คุณยายท่านเนี่ย เพราะว่าบอกว่าคุณยายเนี่ยชอบพูดจาไม่รู้เรื่อง
เพ้อเหมือนโดนผีเข้า
เหมือนพูดคนเดียวอะ วิญญาณผีปอบมาอยู่ในร่างยายแน่
แน่เนี่ยฮะ
เนี่ยเป็นคลิปที่ลูกหลานของคุณยายวัยเก้าสิบแปดที่อยู่ในหมู่บ้านต้องเอามาให้ชาวบ้านดู
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยยืนยันกับคนในหมู่บ้านแล้วว่าโอ้ยายไม่ได้เป็นผีปอบ
ไม่มีผีปอบอะไรมาเข้ามาสิงทั้งนั้นแหละ
ยายก็คืออายุเก้าสิบแปดบางทีก็บอกคนสูงอายุบางทีก็ย้อนกลับเป็นเด็กบ้างก็มี
มีอาการเพ้อบ้างเวลาหืดขึ้นหอบขึ้นเป็นมาเป็นสิบปีแล้วชาวบ้านก็สงสัย
ก็เลยพายายไปรักษาทางศัยศาสตร์ไปหาหมอผีว่างั้นเถอะ
หมอผีก็ดูแล้วก็บอกก็ไม่มีผีเข้าเนี่ยแล้วก็ต้องเอาคลิปมาให้ชาวบ้านดู

บอกว่าเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้เป็นปอบ

แต่เมื่อมีคนเสียชีวิตติดต่อกันหลายคน

จ้างหมอผีมาปราบผีปอบในหมู่บ้าน

จับลงหายไปร้อยห้าสิบตัว

ก็เพื่อความสบายใจ ไม่รู้จะมีไปอารวาสที่

แต่ว่าทางวิทยาศาสตร์ใครที่
เป็นผู้สูงอายุมีโรคภัยไข้เจ็บ